คุณผู้ชมน้องทั้งสองท่านรับประทานไข่มดแดงไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นฮะแม่แกงผักหวานป่าไข่มดแดงเนอะ
โอ้ผักหวานนี่ก็ชอบ
นี่เขาเรียกว่าไปต่อยไข่มดแดงจากต้นไม้เลยจากรังเลย
ไปเอาปลาเมื่อกี้มาใส่แกงนี้ก็ได้นะ

แต่ก่อนอื่นไปดูวิธีเอาไข่มดแดงกันก่อน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมันต้องใช้แบบนี้นะฮะ
ไม้รวกหรือว่าไม้ไผ่ยาวเนี่ยหลายเมตรเนี่ยนะครับ
ใส่ถังบ้างใส่กระสอบปุ๋ยถุงปุ๋ยแบบนี้บ้าง
เขย่าเขย่าเขย่าผมเคยไปเขย่านะคุณผู้ชม
เอ้ยไอ้ไข่ก็ได้นะฮะ
แต่มดแดงมันตกใส่ตัวครับโอ้โหคันเขยอเลยล่ะฮะ
ชาวบ้านตลิ่งชันนะครับตะบนจราเข้หิน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ไข่มดแดงมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม
แล้วหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับได้ราคาด้วย
แล้วก็เลือกเอาเฉพาะไข่มดแดงเท่านั้นนะครับ
ตัวแม่มันปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
เพื่อจะได้ไปสร้างรังใหม่ขยายพันธุ์ต่อไปว่างั้นเถอะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าจะแยกมดแดงออกจากไข่เนี่ย

มดแดงมันไม่ถูกกับแป้งมันครับ
นี่ครับถ้าเอามาเทใส่คือถาดที่ใส่แป้งมันอยู่นะ
มันจะแยกเลยตัวมดนะมันจะเดินหนีเนี่ยฮะอุ้ยขนลุก

คือตัวมดเนี่ยมันจะเดินหนีออกจากไข่เลยนะ
แล้วคราวนี้ในถาดเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ไข่มดแดงครับ
เมนูที่นิยมนำไปประกอบอาหารนะโอ้โห
คือจะทำลาบก็ได้พล่าไข่มดแดงก็ได้
ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบก้อยไข่มดแดงกับไอ้แกงผักหวานที่ผม

คือชาวบ้านเขาชำนาญแล้วเออนะฮะ
หรือว่าจะทำไข่เจียวก็อร่อยนะครับ
ใครที่ไม่เคยทานนะครับไข่เจียวใส่ไข่มดแดงโอ้อร่อยครับอร่อย
ครับผมคือที่นี่เขาขายสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ว่างเว้นจากทำนาหน้าแรงแล้วก็เนี่ยนะฮะสอยไข่มดแดงกันลงมา
แล้วอย่างที่บอกครับหนึ่งกิโลนะครับ คุณต้องมีต่ำๆแบงค์ห้าร้อยนะครับ
ถึงจะได้กินไข่มดแดงหนึ่งกิโลกิโลเพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
แต่คนอีสานจะไปต่อยไข่มดแดงจากต้นมะม่วงซึ่งมีปลูกเยอะก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็แซ่บๆดี
ยำไข่มดแดง เออไข่เจียวไข่มดแดงก็อร่อย แล้วก็อันนี้เมนูเมื่อสักครู่ แกงป่า
แกงผักหวานป่าไข่มดแดง ข้าวเหนียวเนาะ เออ มันกลืนน้ำลายกันไป ค่ะ